คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปเที่ยวที่น้ำตกวังม่วงที่เชียงใหม่หน่อยดี กว่าครับ
แต่แหมพอพูดแบบนี้แล้วในโซเชียลเขาวิภาควิจารณ์เยอะ

คุณพาไปเที่ยวน่ะมันดีแต่เอ๊ะเนี่ยร้านอาหารมาเปิดรุกล้ำครับ โอ้

แพร่ยื่นลงไปที่นั่งยื่นลงไปให้ห้อยเท้าอะ ผ้าใบ
ผ้าใบขึงกันแดดแบบนี้เลย
โอ้โหมันดูไม่เป็นธรรมชาติแล้วนะ

แล้วดูตรงนี้สิขวางลานหินเลย
ใช่ค่ะ ภาพพวกนี้นะคุณ
โอ้โหยิ่งอันนี้นี่คือหนักเลยค่ะ
คือพวกแค่โต๊ะไม้ไผ่อะไรต่างเนี่ยนะคะ
ร้านเขาเอามาวางไว้แล้ววางอยู่กลางน้ำตก
เข้าใจแหละว่าอยากให้ลูกค้าสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ เออ

หย่อนเท้าลงน้ำเอามือกวักน้ำตกอย่างนี้เหรอฮะ
มันทำได้ไหมมันจะมีผลกระทบอะไรกับสิ่งแวดล้อมอะไรหรือเปล่า
คือจุดตรงนี้ค่ะคือน้ำตกวังม่วง

แล้วเพจจุดกลางเต็นท์เขาเอาภาพพวกนี้มาโพสต์ไว้
คนในโลกโซเชียลก็ไปคอมเมนต์กันเพียบเลยว่า
นี่มันเปิดร้านลุกล้ำน้ำตกนี่

เมื่อกี้ที่ภาพที่โต๊ะลุกล้ำลงไปทั้งหมดเนี่ยคุณขวางลำน้ำหมดเลยนะฮะ
ใช่ทีนี้พอเป็นแบบนี้แล้วก็อยากให้ทางอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ตรวจสอบหน่อย

อะงั้นดีเลยค่ะคุณผู้ชมตั้งใจฟังข่าวนี้นะคะ
เพราะว่าทางด้านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์
นายเกรียงไกรชัยวิเศษเนี่ยชี้แจงค่ะ บอกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะ ครับ
ปีแล้วที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เนี่ยอนุญาตให้พ่อค้าแม่ค้า
ที่เป็นกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยมาเปิดร้านอาหารให้บริการกับนักท่องเที่ยวได้
ปีละครั้ง ก็คือช่วงหน้าร้อนแบบนี้ ซัมเมอร์แบบนี้ช่วงประมาณหนึ่งเดือน
อันนี้มันเป็นไปตามระเบียบข้อบังคับของกรมอุทยาน

แต่วิธีการมาเปิดร้านค้าร้านขายหรือร้านอาหารอะไรแบบนี้
มันน่าจะมีระเบียบนะน่าจะมีกฎนะ
ต้องอยู่บนฝั่งหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยฟังเสียงเขาก่อนแล้วกันนะฮะ
ก็มีการขออนุญาต ตามระเบียบกรม อย่างถูกต้อง
มีการประชุม กำหนดข้อระเบียบ
ยังไงก็ตามพอมีเพจตรงนี้ปุ๊บ
เราก็เราก็ให้เจ้าที่ไปดู นะครับครับ
แม่ค้ามาเปิดร้านอาหารตรงนี้เปิดได้นะ
เปิดได้ แต่อย่าลุกล้ำลงไป

ที่ไปลุกล้ำตรงทางธรรมชาติตรงน้ำตกตรงนี้เนี่ยนะคะ
เพราะว่าพอคนเห็นในภาพเขาก็ไม่สบายใจกัน
ดังนั้นตอนนี้แจ้งให้ย้าย
แจ้งให้รื้อถอนสะพานออกเรียบร้อยแล้วนะคะ

ลุกล้ำเข้าไปแบบนี้มันไม่ธรรมชาติแล้ว
เดี๋ยวพาไปเที่ยวน้ำตกนะธรรมชาติมากเลย
เต็มไปหมดเลยโต๊ะเต๊ะมีผ้าใบขึงอะไรแบบนี้
คุณอริยาคงบ่นแย่เลยนะฮะ